วิ่งค่ะคุณค่ะงานนี้พาไปวิ่งกันทั้งงานเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะ
ก่อนเริ่มงานคุณผู้ชมกวาดตาดูไปนะคะเจอใครบ้างนั่นไง
นางเอกสาวคนสวยของเราค่ะแมทพิรณีนะคะและไม่ต้องแปลกใจค่ะ
เพราะว่างานนี้นอกจากสาวแมทแล้วคุณสงกรานเขาเนี่ยเขาชวนน้องชายมาด้วย
แล้วก็ดารานะคะมาร่วมลุยโบนันซ่าเขาใหญ่กันค่ะ
เองก็มาร่วมงานวิ่งในครั้งนี้ด้วยนะคะแต่บอกไว้ก่อนขำนะจ๊ะ
ออกจุดสตาร์ทกับพิธีกรในงานเขาบอกว่าเขาจ้างมาวิ่งค่ะไม่ได้มาสัมภาษณ์
เออก็เลยไม่ได้ยินเสียง
อะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของงานแทนกันก่อนก็ได้นะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่ชาวเน็ตกังขามากเลยว่าเสียงใครเอ่ย
อ้อนว่าที่รักค่ะทานข้าวค่ะ

อ่า อืมยังไงคะคุณไม่เป็นไร
คนก็เดากันเยอะเลยนะว่าเอ๊ะตกลงเป็นเสียงใครกันแน่นะคะ
แล้วไหนเคยบอกว่าแฟนสาวยังไม่ได้เจอกับน้องปีใหม่
และเสียงนี้ได้มายังไงไปฟังคุณสงกรานเฉลยกับความดราม่านี้กันหน่อยจ้า
นั่นเป็นเสียงของพี่เปิ้ลฮะใช่

แต่พี่การเรียกแมทก็แมทปกติ
แล้วพี่แมทก็เรียกพี่การว่าพี่การปกติ ไม่มีคำ ครับ

ถึกถึก ถึกถึกอยู่แล้ว

แล้วไม่กลัวเขาแบบบาดเจ็บล้มอะไรอย่างนี้
เนี่ย ช่วงเอาคืนเขาเรียกช่วงเอาคืน